ฉบับที่ ห้าสิบเก้า แล้วก็ หกสิบทับสองพันห้า

เพราะว่าหลายคนไม่แน่ใจในการตีความว่า

คำว่าปลอดภาษีนี้มันดูย้อนแย้งกัน
รวมถึงถ้าอุปกรณ์ที่เกิดเราอยากจะไปซื้อของไปเที่ยวเมืองนอก

ตรงนี้ตกลงแล้วแท้จริงเป็นอย่างไร
สรุปแล้วตีความกันถูกไหมทุกวันนี้ที่เป็นดราม่ากันอยู่
วันนี้วิเคราะห์กันเลยนะคะกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

คือคอมพิวเตอร์พกพาก็ดีกล้องถ่ายรูปก็ดี

แต่ว่านาฬิกาเนี่ยถ้าต้องแจ้งด้วย
แล้วเวลาขากลับออกช่องเขียวไม่ได้
แล้วต้องไปออกช่องแดง
อันนี้ยุ่งหน่อยโกลหนกันหน่อย
ว่าประกาศนี้แท้ที่จริงแล้ว มีความหมายและคลุมยังไงบ้าง
ต้องมีนาฬิกาเอาไปกี่เรือน
กล้องถ่ายรูปนักข่าวจะไปทำข่าวต่างประเทศเนี่ย
จะต้องไปแจ้งยังไงเอ่อ
แล้วตอนกลับมาเป็นยังไง

รวมทั้งซื้อข้าวของจากดิวตี้ฟรีขาออก

แล้วไปใช้ต่างประเทศเอากลับเข้ามา

และจะต้องมาซื้อเฉพาะตอนที่เดินทางขากลับเข้ามาอย่างเดียวหรือ

ฉะนั้นขอคำอธิบายจากท่านรองอธิบดีกรมศุลกากรหน่อยครับ

ยังฮะ

ถ่ายรูปคอมพิวเตอร์ พกพา จะต้องแจ้งต่อพนักงานศุลกากรก่อนครับ ครับผมครับ

แล้วให้นำภาพถ่ายของเหล่านี้สอง สองชุดไปมอบให้เจ้าหน้าที่
แล้วเวลาขากลับเนี่ยปกติแล้วเดินทางออก ทางช่องเขียวได้
ไม่ต้องสำแดงเจ้าหน้าที่ก็สุ่มตรวจเอา
แต่ต่อไปนี้เนี่ยก็ต้องออกได้อย่างเดียวคือช่องแดง

มันคืออะไรครับท่านตกลง ตกลงว่าที่เขาไปแชร์แชร์อะไรใช่อะไรไม่ใช่ฮะครับ
ครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าฮะ
ตามที่เราได้มีประกาศประกาศกรมออกไปที่หกสิบนะครับ หกสิบทับหกหนึ่ง นะครับครับ
อันนี้เนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันเป็นแนวปฏิบัติที่มีอยู่เดิมแล้ว
มีมาก่อนประกาศฉบับนี้อยู่แล้วแต่เหตุที่ว่าต้องมาออกประกาศฉบับนี้เนี่ย
เนื่องมาจากว่าพรบที่เป็นกฎหมายแม่นะครับที่มีอยู่เดิมเนี่ย
คือพรบศุลกากร สองสี่หกเก้า นะครับ มันถูกยกเลิกไปโดยพรบปี หกสิบ นะครับ
เพื่อให้แนวปฏิบัติเนี่ยมันยังมีอยู่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกประกาศใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าสาระสำคัญจริงของประกาศฉบับนี้เฉพาะในประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับ
จริงแล้วเนี่ยศูนยากากรเนี่ยไม่ได้กำหนดให้ผู้โดยสารนะครับต้องมาแจ้งนะครับของที่ท่านนำติดตัวออกไป
นะครับแล้วจะนำกลับเข้ามาอันนี้ไม่ไม่ใช่เป็นสภาพบังคับนะครับแล้วก็ไม่มีบทลงโทษที่จะให้ต้องแจ้ง
แต่ว่าวัตถุประสงค์ของการที่ออกตัวแนวปฏิบัติอันนี้ออกมาเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าในบางครั้งเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยนะครับได้นำของออกไปนะครับ
อาจจะนำไปเพื่อประกอบวิชาชีพนะครับนำติดตัวไปไม่ว่า จะอาจจะเอากล้องถ่ายรูปนะครับหรือกล้องถ่ายภาพยนตร์ที่มันเป็นตัวใหญ่ๆนะครับหรือว่าออกไปในปริมาณที่มากกว่าปกตินะครับนำออกไปแล้วเนี่ยเมื่อท่านนำออกไปเพื่ออาจจะไปประกอบวิชาชีพออกไปเพื่อจะแสดงนิทรรศกฮะ ฮะารนะครับออกไปเพื่อที่จะทำวัตถุประสงค์ใดก็ตาม

ต้องไปเสียเวลานะ ครับ ณขณะที่ผ่านจุดตรวจเพราะว่าเมื่อท่านรับกระเป๋าเนี่ยผู้โดยสารทุกคนก็อยากกลับบ้าน นะครับเราจึงมีบริการตรงนี้ไว้ว่าในกรณีถ้าเกิดว่าผู้โดยสารเนี่ยนะครับเห็นว่าของที่ท่านจะนำติดตัวไปต่างประเทศแล้วนำกลับมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเกรงว่าเดี๋ยวนำกลับมาอ๋อครับแล้วเจอเจ้าหน้า
ที่จะใช้หลักฐานที่ทาง ศุลกากรออกให้เนี่ยแสดงให้ กับทางเจ้าหน้าที่ ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ของที่ท่านเนี่ยเพิ่งนำมาจากต่างประเทศนะแต่เป็นของที่ท่านเอาไปจากประเทศไทยเองเนี่ย นำไปปฏิบัติภารกิจนะครับนำไปเพื่อจะใช้เพื่อวัตถุประสงค์ของท่านแหละแล้ว อันนี้ก็นำ อืมอืมฮะ ฮะฮะ ฮะ
กลับเข้ามานะครับอันนี้เนี่ย คือหนึ่งคือไม่ได้บังคับ
สองคือถึงท่านไม่ทำเราก็ไม่มีบทลงโทษ
นะครับสามก็คือขึ้นอยู่กับท่านเอง
ว่าท่านจะมองเห็นประโยชน์สำหรับการที่จะให้มีหลักฐานตัวนี้
หรือเปล่านะครับ ท่านอาจจะอย่างสมมติถ้าเกิดท่าน ฮะฮะ
ถือนาฬิกาเอานาฬิกาไปนะครับเอากล้องถ่ายรูปไปนะครับ
เอาไปแค่เรือนเดียวกล้องถ่ายรูปเข้าไปแค่กล้องเดียว
อย่างนี้ผมคิดว่าก็ไม่มีความจำเป็นนะครับไม่มีความจำเป็น
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านนะครับว่าเอ่อ
ท่านเนี่ยประสงค์ที่จะให้มีหลักฐานหรือไม่นะครับอันนี้เนี่ย
ก็เป็นเป็นส่วนที่ทางผู้โดยสารจะเป็นคนตัดสินใจเอง
ผมผมตีความที่ท่านอธิบายอย่างนี้ถูกหรือไม่ถูก คือของเดิมเนี่ยยกเลิกไป
ถ้าไม่ประกาศคลุมไว้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหา
ฉะนั้นประกาศคลุมไว้เนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องสำแดงทุกเรือนเช่นนาฬิกา
ถ้าเราถูกกันอยู่เป็นปกติเนี่ย เอาไปเถอะไม่ต้องไปแจ้งหรอก
เดินทางไปต่างประเทศแล้วกลับเข้ามาแต่ว่าในกรณีที่ ผมไม่เอานาฬิกาไป
แล้วผมไปซื้อนาฬิกาแพงเรือนหนึ่งสามล้านสี่ล้านห้าล้านเนี่ย
แล้วผูกข้อมือเข้ามา ผูกกลับมาเนี่ย
ศุลกากรก็ต้องสงสัยว่านี่ซื้อใหม่หรือของเก่า ถ้าผมบอกว่าของเก่า
ผมใส่ไปจากประเทศไทยเดินทางไปอเมริกาเดินทางไปยุโรป
ผมผูกนาฬิกาเรือนหนึ่งสี่ห้าล้านเนี่ยนะ ผมไปแจ้งเสีย
เพื่อให้ได้รู้ว่าตอนขาเข้ามาเนี่ยนี่นาฬิกาผมนะ
ไม่ได้ไปซื้อใหม่มานะใช่ไหมครับ จริงจริงวัตถุประสงค์เราก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับ
วัตถุประสงค์ของเราจริงเนี่ยก็คือเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก
ให้กับผู้โดยสารที่กังวลใจว่าถ้าเกิดตัวเองเอาของออกไปแล้วเนี่ย
แล้วนำกลับเข้ามาเนี่ยนะครับ เกรงว่าจะต้องถูกเจ้าหน้าที่สอบถาม
นะครับในกรณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งของที่มีของเยอะ
แต่ว่าจริงเราก็ไม่ได้ไม่ได้มองในเรื่องของการควบคุมทางศุลกากรเป็นหลักนะครับ
แต่เรามองเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารเป็นหลักมากกว่า
ฉะนั้นฉะนั้นก็คือว่าสมมุติว่าผมผูกนาฬิกาของผมเป็นประจำเนี่ย
ผมเดินทางไปต่างประเทศแล้วผมไม่ได้ซื้อเพิ่มกลับมาเนี่ย
ผมผมก็ไม่ต้องไปแจ้งเพราะผมมีความมั่นใจว่านี่คือของผม
ครับถูกต้องครับโดยหลักโดยหลักของเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ไปนั่งจ้องมองข้อมือของผู้โดยสารที่เดินทางเข้านะครับ
ว่านาฬิกาท่านที่สวมมาเนี่ยเป็นนาฬิกาเก่าหรือนาฬิกาใหม่
จริงเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะต้องทำอย่างนั้นนะครับ
ในหลักของการตรวจ ของของกรมศุลกากรเนี่ยนะครับ
ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราใช้หลักของการบริหารความเสี่ยงฮะ
นะครับโดยดูจากฐานข้อมูลของเรานะครับดูจากข้อมูลเชิงลึกนะครับ
ดูจากการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับตรงนั้นเราจะดำเนินการในลักษณะนั้นเป็นหลักมากกว่า
ครับทีนี้ทีนี้ที่ท่านบอกเมื่อกี้ว่าที่ประกาศเนี่ยเพื่อประโยชน์ของนักเดินทางเอง
ถ้าเราเราเอามือโทรศัพท์มือถือไปไปเล่นไลน์ส่งมาจากต่างประเทศก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรก็ไม่ต้องแจ้ง
ถูกต้องครับ อ่าแล้วก็นาฬิกาที่ผูกกันอยู่เป็นประจำเนี่ยก็ไม่ต้องไปแจ้ง
เว้นแต่ว่ามีพวกที่ ไม่มีความคือถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็ต้องเรียนว่าไม่มีความจำเป็น
แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้โดยสารนะครับผู้โดยสารจะไปแจ้งก็ได้นะครับ
อยากให้มีหลักฐานก็ไปแจ้งก็ได้ คนที่จะไปแจ้งนะสมมุติสมมุติผมเอานาฬิกาเรือนแพงๆสี่ห้าล้านไป
เพื่อความสบายใจว่าตอนผมเข้ามาเนี่ยศูนยากากรไม่ต้องมาซักผมว่านี่ของใหม่ซื้อมาหรือเปล่า
ผมไปแจ้ง ไว้ซะก่อนเพื่อประโยชน์ผมเองถูกไหมครับ ครับก็ สามารถ ครับก็สามารถไปแจ้งได้
ฉะนั้นประกาศออกมานี้ไม่ทำให้แตกตื่นโกลหนอะไรกัน
มากกว่าเดิม ฮะ อ๋อ ทีนี้ ครับผม คือคือเรียกง่ายๆว่าแนวปฏิบัติอันนี้มันก็เป็นแนวปฏิบัติเดิมที่ที่เราใช้มาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วนะครับเพียงเพียง
เพียงแต่ว่าเนื่องจากตัวกฎหมายแม่เดิมเนี่ยมันถูกยกเลิก งั้นเพื่อให้มีแนวปฏิบัตินี้ยังมีก็คือหมายถึงว่าเพื่อให้ทางผู้โดยสารเนี่ยสามารถที่จะไปแจ้งเพื่อเอาหลัก ฐานได้นะครับ อืมเข้าใจเข้าใจ
มันไม่มีแนวปฏิบัติถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติท่านอยากจะได้หลักฐาน
เกิดเราไม่ออกประกาศกรมออกมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่รับแจ้ง
นะครับอาจจะไม่ออกหลักฐานให้เพราะไม่มีไม่มีประกาศออกมา
เข้าใจฉะนั้นไม่ต้องไปแตกตื่นไม่ต้องไปเข้าคิว
ครับ ครับถูกต้องครับนาฬิกา
แต่ว่าท่านสมมุติว่าท่านเอาผมยกตัวอย่างนะครับ
ตัวอย่างว่าท่านเอาของอย่างหนึ่งออกไป

แล้วของนั้นเนี่ยมันใหญ่มากเพราะมันเป็นอาจจะเป็นเครื่องจักรนะครับ

อันนี้ท่านก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะเนื่องจากของมันเนี่ยมันมันใหญ่ดูมันสะดุดตา
ถ้าเกิดขั้นเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเกรงว่า
จะต้องมานั่งเสียเวลาชี้แจงเจ้าหน้าที่
ต้องมาหาหลักฐานยืนยันว่าอันนี้มันเป็นของของท่านมาแต่ดั้งแต่เดิม
ท่านอาจจะไปพบเจ้าหน้าที่เพื่อขอให้เขาออกหลัก ฐานให้กับท่านก่อน ฮะ
ช่างภาพโทรทัศน์เดินทางไปทำข่าวกีฬาโอลิมปิกพวกนี้

แจ้งไว้ก็ได้ครับหรือถ้าเกิดท่านเห็นว่า
ทุกทีที่ท่านเคยออกไปเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็รับทราบอยู่แล้ว
นะครับก็ไม่จำเป็นต้องแจ้งก็ได้ครับ
ทีนี้เวลาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
บางคนเนี่ยซื้อน้ำหอมซื้อข้าวของอะไรเสียรอบหนึ่งก่อน
แล้วใส่กระเป๋าไปไปต่างประเทศ
แล้วตอนกลับมา ตอนกลับมาถ้าเป็นไปตามประกาศนี้เนี่ย

ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าหลักเกณฑ์ของกฎหมาย
ในการที่จะกำหนดให้ผู้โดยสารต้องเสียภาษีหรือไม่เสียภาษี
ยังเป็นตามหลักเกณฑ์เดิมทุกประการ
หรือว่าท่านซื้อจากร้านค้าในต่างประเทศ
ถ้าเกิดท่านนำสินค้านั้นเข้ามา
นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างน้ำหอมเนี่ยนำน้ำหอมเข้ามา
ถ้าเกิดว่าราคาของของนั้นไม่เกินสองหมื่นบาท
ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นค่าภาษีอากร
แต่ถ้าเกิดว่าของนั้นราคามูลค่ารวมกันเกินกว่าสองหมื่นบาทนะครับ
ของนั้นก็อยู่ในข่ายที่จะต้องเสียค่าภาษี
เว้นแต่นะครับเว้นแต่สุราเว้นแต่ยาสูบ
อันนี้กฎหมายกำหนดว่าท่านจะนำเข้ามาโดยได้รับการยกเว้นภาษี

ก็คือถ้าเป็นสุรานะครับก็ต้องไม่เกินหนึ่งลิตรนะครับ
ที่ผม ถามเนี่ยเพราะว่าในไลน์เขาบอกว่า ครับผม
ซื้อเดินทางออกนอกประเทศ
ซื้ออะไรไปต่างประเทศนั้นต้องไปใช้ในต่างประเทศเท่านั้นนะ
เอากลับมาไม่ได้นะอันนั้นยิ่งตลกกันไปใหญ่ตกลง
ครับใช่ครับอันนั้นก็ต้องเรียนนะครับว่า
จากในถ้อยคำที่ในตัวในตัวประกาศเนี่ย
ผมอ่านแล้วก็อาจจะทำให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจสับสนนะครับ
ซึ่งในส่วนตรงนี้ในส่วนของทางกรมศุลกากรเอง

ก็คงจะต้องมีการดำเนินการแก้ไขประกาศ

เอาเป็นว่าไม่มีอะไรต่างไปกว่าเดิมมาก
ครับไม่มีอะไรต่างจากแนวปฏิบัติเดิมครับ
ทั้งผู้โดยสารที่ที่เราได้เคยกำหนดวิธีการเอ่อ

ก็ยังเป็นในลักษณะนั้นเหมือนเดิม
ครับเอาล่ะขอบพระคุณท่านรองอธิบดีครับขอบคุณท่านครับ
ครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับที่ให้ชี้แจงครับ
ครับเนี่ยสังคมโลกของสังคมออนไลน์
มีอะไรนิดนึงเขาก็ส่งกันไปแล้วแตกตื่นกันไปหมด
แล้วข้อความมันอาจจะบิดเพี้ยนไปบ้าง
ใช่ฉะนั้นสรุปก็คือว่าเขายกเลิกของเก่า
ถ้าไม่ประกาศของใหม่คลุมไว้เนี่ย
แนวปฏิบัติมันไม่มี แต่ไม่ได้แปลว่า จะต้องตึงเปรี้ยอย่างนั้นนะ มันหายไป
คุณมิ้นเอานาฬิกาผูกไปไม่ต้องไปแจ้งว่านี่นาฬิกาฉันก่อน
ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เอาเป็นว่าไม่มีอะไรต่างไปกว่าเดิมมาก

ขอบคุณคุณสุภาพนะวันนี้ก็ถือว่าชี้แจงค่อนข้างชัดเจนแล้วค่ะ
สรุปแล้วก็คือว่าพอมันมีการยกเลิกของเก่า
เขาก็เลยจำเป็นต้องประกาศของใหม่มา
เพื่อให้มันครอบคลุมแล้วก็มีแนวทางปฏิบัติเอาไว้

แต่เราท่านที่เดินทางออกต่างประเทศ
สรุปก็คือทำตัวเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มาให้คุณผู้ชมได้เห็นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ว่าอย่างไรเพราะว่าคนที่ทำวิชาชีพ

อันนั้นคือกรณีถ้าถูกสุ่มตรวจด้วย
ถ้าถูกสุ่มตรวจแล้วถ้าคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
ไปซื้อของดิริฟรีเอาออกไปจะเอากลับเข้ามา
เอาเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี

ถ้าเกินสองหมื่นบาทเข้าข่ายต้องสำแดงและเสียภาษีเพิ่ม
แต่ว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของการสุ่มตรวจจากเจ้าหน้าที่

เหมือนเดิมเคลียร์ทำให้เรื่องนี้กระจ่างมากขึ้นนะคุณผู้ชมก็เข้าใจมากขึ้น